ไปทำบุญกันหน่อยดีกว่าเห็นหน้าคุณสองคน

ไปกับนักร้องสาวสายมูค่ะพี่ดอกแคร์ท็อปไลน์ค่ะ
บอกว่าเธอนี่นะคะเดินทางเข้าสู่ตัวแม่สายมูแบบเต็มเลย

ก็เลยแวะหาทำบุญขอพรของานเสริมความปังนะคะ
รวมไปถึงขอเลขเผื่อแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
วัดแรกที่ไปก็คือวัดบางกุ้งนะคะ
ส่วนวัดที่สองค่ะสารสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชค่ะ
ซึ่งทั้งสองที่นี่นะเห็นบอกว่าอยู่ใกล้กัน
ก็เลยจะขอทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลสักหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
น้องดอกแคร์เนี่ยเล่าให้น้องรถเบ้นผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังบอกว่า
พอไปถึงหน้าศาลนะคะรู้สึกเลยว่าตัวเองนั้นอยากจะร้องไห้
แล้วพอเข้าไปในศาลคุณผู้ชมตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลย
น้ำหูน้ำตาแตกมาแบบว่าห้ามไม่ไหวเลยค่ะ
น้องเล่าให้ฟังว่าที่ร้องไห้นี่นะพี่
จู่นึกถึงประวัติศาสตร์ตอนที่ท่านสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์
กรอบกู้บ้านเมืองของเราค่ะ
เลยรู้สึกผูกพันเวลาเห็นหรือว่าใครพูดถึงขึ้นมานั่นเองค่ะ
แล้วพอไปทำบุญทั้งทีนะคะดอกแคร์ก็ขอตีกลองสักหน่อย
ตามความเชื่อที่ว่าจะได้มีชื่อเสียงด่งดังเหมือนกับกลองที่ตีค่ะ
รวมไปถึงจุดประทัดเสี่ยงโชคฝากแฟนด้วยนะคะ

เขียนบอกว่า มั่งคั่งร่ำรวยคุณผู้ชมและ สังเกตนะเลขอะไรมาหก แปด สองห้า สาม นะคะแล้ว ใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ก็ขอให้เฮงๆกันทั่วหน้าไปเลยนะคุณผู้ชม เอาไปกันต่อค่ะไปต่อกันที่ข่าวของนักร้องแล้วก็ลิเกสาว หกอืม หก แปด สองห้า สามอืม ค่ะ
ล่าสุดเดินทางไปร่วมงานบุญที่วัดใหญ่สูงเนิน
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะไปนี่ไม่ได้ไปคนเดียวยิ้มกันทั้งแก๊งเลยค่ะ
กัลยานมิตรนั่นเอง ซึ่งที่นี่เป็นวัดบ้านเกิดของพี่ซิรินทรานิยากร
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่งานนะอุ้ยผ้าป่าเนี่ยนะ
นะบอกเลยว่าสนุกสนานแล้วก็คึกคักกันมากเลยค่ะ
คือรำกันแบบคึกคักมากแต่ละคนสู้ตายแบบสุด
คนร้องก็ร้องไปคนเต้นหน้าขบวนก็เต้นไปงานบุญใหญ่ทั้งทีแหมพี่จิ้งหรีดขาวพี่ซิลินทราปกติร้องแต่เพลงหวานๆจัดเต็มเลยขอเป็นนางฟ้างานบุญร่วมกันกับพี่ๆน้องๆชาวสูงเนินค่ะเรียกได้ว่า
บุญอิ่มใจไปตามกันเลยก็ว่าได้
หลายคนบอกว่าแฮปปี้ดีและเข้าใจ
ตัวเลขล่ะมีมาฝากหรือเปล่ามีค่ะพี่จิ้งหรีดขาวจัดให้เลยยอดผ้าป่าทั้งสิ้น
ด้วยความที่เป็นเจ้าแม่ดวงเห็งก็เลยขอเสี่ยงโชค
ซื้อลอตเตอรี่งวดที่จะถึงนี้ค่ะก่อนจะซื้อเขามีเทคนิคคุณ
เอากำไรแก่นมะขามที่ข้อมือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบนำโชคดวงเฮงนะ
เอากำไรไปเคาะวางวางตรงกับเลขตรงนั้น อันนั้นแหละเผื่อจะปังยกแผง
แต่ที่แน่ดิฉันได้ยินพี่จิ้งหลีดขาวเขาถามเลขอะไรรู้ไหม
ถามหาสามแปดมีเปล่า อุ้ย สามแปดนะคะ
เออนะก็รอลุ้นกันเนอะ
ก็รอดูกันแหละคุณผู้ชมค่ะ สามแปดแปดสาม ในงวดที่แล้วก็พากันเจ็บหลายทีเหมือนกัน
แต่งวดนี้อาจจะเข้าเป้าก็ได้คุณผู้ชมก็ลองดูของแบบนี้ดวงใครดวงมันจริงๆค่ะ
วันนี้วันที่สองพฤษภาคมเนาะ